ดูเรื่องเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลัลลาเบลกันหน่อยนะคะ
เป็นคดีดังของปีเลยและเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณสองปีที่แล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้หลังจากเสียชีวิตมีการชนสูตรผลชนสูตรศพรอบแรกออกมา
ผลของการชนสูตรก็คือลาลาเบลเสียชีวิตจากการที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายมากเกินไป
จนทำให้เสียชีวิตนะคะหลังจากนั้นค่ะ
ทางด้านของญาติโดยเฉพาะคุณแม่ก็เลยขอให้ทางกระทรวงยุติธรรม
มีการชนะสูตรรอบสองเพราะว่ามีการพุ่งประเด็นไปที่ลาลาเบลก่อนที่จะเสียชีวิต
มีการถูกมอมยาด้วยยาเสียสาวหรือไม่และมีการถูกข่มขืนในช่วงเวลาที่ก่อนจะเสียชีวิตหรือไม่
สรุปแล้วผลการชนสูตรศพรอบสองออกมาแล้วนะคะประมาณสองวันที่ผ่านมาก็คือ
อย่างแรกเหมือนเดิมคือการตรวจพบแอลกอฮอล์ในร่างกายที่สูง อวัยวะเพศมีการฉีกขาด
ผลชนสูตรรอบสองออกมาสามารถตอบคำถามได้ว่าลาลาเบลไม่ได้ถูกมอมยาเสพติดใดๆนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะพอผลออกมาแล้วครอบครัวบอกว่ายอมรับละกันสำหรับผลชนสูตรรอบสองของกระทรวงยุติธรรม
และหลังจากนี้จะนำศพของลาลาเบลไปตั้งบำเพ็ญกุศลซึ่งวันนี้นะคะก็ตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วค่ะ
ที่วัดสแก่งามย่านบางขุนเทียนโดยมีนายชวลิตและนางสุภมาศนรพันธพิพัฒน์พ่อและแม่
และลูกสาววัยสามขวบของลาลาเบลมารอรับศพอยู่ที่วัดท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะคะ
โดยเมื่อศพมาถึงพ่อและลูกสาวของลาลาเบล
ก็จุดทูปบอกลูกสาวพร้อมกับบอกว่า
ให้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ส่วนลูกสาวของลาลาเบลบอกว่าแม่เบลไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะ
ก็คือทางด้านของคุณแม่พยายาม
คุณยายพยายามบอกลูกสาวของลาลาเบลว่า
คุณแม่ไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วทำให้น้องจำแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวพูดคุยกับแม่ของลาลาเบล
เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ยื่นเรื่องกับทางกระทรวงยุติธรรม
ขอให้ตรวจชันสูตรศพลูกสาวอีกครั้งได้ไหม
เน้นไปที่ประเด็นการเสียชีวิต
ทั้งการหาสารเสพติดในร่างกายและการตรวจหาดีเอ็นเอ
และก็ต้องดูร่องรอยการถูกทำร้ายหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
โดยผลการชนสูตรครั้งนี้ครอบครัวพอใจ

ส่วนการดำเนินคดีต่างกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายความและตำรวจค่ะ
เมื่อถามว่าหากแก๊งปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง
มากราบศพมาขอขมาลาลาเบล
แม่ของลาลาเบลบอกว่าก็ไม่ได้ขัดข้องนะ

พร้อมกับบอกว่าที่ให้แก๊งปาร์ตี้บางบัวทอง
เข้ามาในงานไม่ได้แปลว่าเธอจะอโหสิกรรมให้
แต่แค่ไม่อยากจองเวรเท่านั้นเอง

ทำไมต้องต้อนรับเขาล่ะคะ ไม่เข้าใจ อืมทำไมต้องต้อนรับเขาอะ คือว่าถ้าจะมาก็มาแต่เรา

แม่อยากให้ได้รับสิ่งนั้นไป
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ฟันทงว่าใครเนอะ
คิดใครทำรับไปดีกว่า
คนที่ทำให้น้องเป็นแบบนี้
จะเป็นมีส่วนร่วมหรือว่าลงมือทำหรืออะไรก็แล้ว
แต่นะรับตรงนั้นไปรับกรรมไปเท่านั้นเอง

นอกจากนี้นะคะแม่ของลาลาเบล
ได้พูดถึงลูกสาวของลาลาเบลตอนนี้
ลูกสาวก็ยังคงถามหาแม่อยู่ทุกวัน
พร้อมกับจะชอบบอกว่าเธอเห็นลาลาเบลอยู่ข้างบนบ้าง

ตามภาษาเด็กที่เคยอยู่กับแม่ทุกวัน
อกจากนี้ค่ะคุณแม่สัมผัสได้ว่า
ทุกวันนี้ลาลาเบลยังคงมาหาลูกอยู่
เนื่องจากลาลาเบลน่าจะเป็นห่วงลูก
เรื่องนี้เธอบอกว่าหากวันหนึ่งลูกสาวลาลาเบลพร้อม
เธอก็จะบอกทุกอย่างกับหลานสาวว่าคุณแม่จากไปแล้ว

สำหรับงานศพของลาลาเบลจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสแกงามหนึ่งคืน
และจะชาปนกิจช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่เจ็ดธันวาคมช่วงสี่โมงเย็นค่ะ